เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนขับรถไม่หลบรถพยาบาล
เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร
เจ้าหน้าที่กู้ชีพซึ่งขับรถกู้ภัย
นำคนป่วยส่งโรงพยาบาล

แต่ทีนี้เขาบอกเขาไม่ได้เปิดสัญญาณไซเรน
คือไม่ได้มีเสียงวี่วอวี่วอเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วย

แต่ทีนี้มีคนขับรถเก๋งอยู่ด้านหน้าเนี่ย

เขาก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วก็ไปลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย

ขณะที่ขับรถพยาบาลเปิดไฟขอทางเหมือนกัน

วับวิบวับแต่ไม่ได้เปิดสัญญาณไซเรน
เตรียมนำผู้ป่วยมีอาการแน่นหน้าอกส่งโรงพยาบาล
แต่มีรถเก๋งอยู่ที่ด้านหน้า
เขาบอกว่าเหยียบเบรกเป็นระยะด้วยนะ
แล้วพอจะออกด้านซ้ายเขาก็ตามไปด้วย

แต่ว่าทางด้านของรถเก่งนี่บอกว่ายังไง
ก็คือจะเห็นว่าเบรกเป็นระยะเป็นระยะแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์
ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกขาม
ชื่อว่านายเจรพันธ์จันสีเป็นเจ้าของคลิปนะคะ
เล่าให้ฟังบอกสังเกตเห็นว่ารถเก๋งไม่ยอมหลบ

แต่ก็ไม่เป็นผลก็เลยตัดสินใจแซงไปเองค่ะ

ว่าช่วงเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรค่ะ ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเพราะตอนแรกสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเมาแล้วเพราะตอนแรกผมมองแล้วเขาขับรถสายไปสายมาครับ
แล้วพอพี่ผมเขาเลย ทิ้งทิ้งระยะห่างสักนิดนึงอะครับเพราะว่าเขาไม่อยากจะเบรกกระทันหันทิ้งระยะห่างไปแล้วแล้วพี่แล้วที่เนี่ยผมเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก็ตามคลิปเลยครับ พี่เขาก็เหมือนว่าจะแซงเขาก็ไม่ให้แซงเขาก็ซ้ายทีขวาทีแกล้งเบรกมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับพอไปถึงตรงตรงตรงที่เขา ตรงตรงเชิงสะพานมหาชัยครับเขา

แต่ว่าเขาติดเขาติดรถกระบะคันหน้าอยู่นะครับแล้วก็
แต่ว่าพี่ผมมาอยู่ขวาอยู่แล้วแล้วเขาแซงขึ้นไปได้แล้ว
แล้วพี่แล้วที่เนี่ยผมคนที่นั่งอยู่
ผมก็หันไปมองที่กระจกอะครับ
เขาเปิดกระจกลงมาแล้วเขาก็ตะโกน ให้ให้ให้ให้รวยครับ

หรือว่าไม่ได้ไปเถียงอะไรกับพี่เขานะครับ
ผมก็เลยบอกพี่คนขับว่าพี่เขาให้เขาให้รวยอย่างเงี้ย

ตอนตอนที่ลงสะพานเขาเลยชะลอรถดูแล้ว
ว่าพี่คนที่ขับรถเก่งเขามา
เขาก็มองมองที่รถพยาบาลแต่ว่าเขาไม่ได้พูดอะไร

แต่ว่าพี่ผมก็ไม่ได้ตามพี่ผมก็ตรงไปโรงพยาบาลก่อน

ไม่ใช่ไม่ใช่อวยพรคุณสุภาษาลาอธิบายไม่ได้แล้ว
ให้รวยคือเหมือนทำสัญลักษณ์อวัยวะเพศ
ใช่ไหมชูนิ้วกลางอย่างนี้เหรอ?

ซึ่งเขาก็เป็นการยืนยันเองเลยนะคะจากคนที่นั่งอยู่ในรถกู้ภัยวันนั้น
ว่ารถเก๋งคันนี้พยายามที่จะ
คือไม่เบี่ยงทางให้และยังจะพยายามที่จะไม่ให้รถกู้ภัย
เดินทางต่อไปได้ก็คือเบรกเป็นระยะ
แล้วก็เบียงซ้ายบ้างเบียงขวามั่งกันไม่ให้ไปได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึก ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็มีกระแสข่าวหนึ่งออกมาบอกว่าคนขับรถเก่งเขาเป็นตำรวจ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามนะคะ
ที่สพเมืองสมุทรสาครไปพบกับพันธ์ตำรวจตรีวุฒิชัยทวีกาญจนวัฒน์
โดยพันธุ์ตำรวจตรีวุฒิชัยบอกเรื่องที่เกิดขึ้น
มีการตรวจสอบรถเก๋งตามทะเบียนที่ปรากฏในคลิปแล้ว
พบว่าเป็นของตำรวจจริง
เป็นของดาบตำรวจลือชัยข้ออพบหมู่งานจราจรสภเมืองสมุทรสาครนั่นแหละ
โดยได้สอบถามแล้วทราบว่าในวันเกิดเหตุนะคะ
สอบถามไปที่เจ้าของรถก็คือดาบตำรวจลือชัย

เพื่อนของตัวเองยืมรถไปใช้
และบอกว่าขณะขับรถจะกลับที่พัก
มีรถพยาบาลตามหลังมาจริง
เมื่อไปถึงบริเวณเส้นทางโค้ง
ซึ่งเหลือช่องการจราจรก็คือเหลือเลนเดียว
และเมื่อช่วงทางเบี่ยงก็ได้เบี่ยงรถให้นะ
โดยไม่มีเจตนาจะวิ่งไปขวางรถพยาบาลแต่อย่างใด
เบื้องต้นนะคะก็ได้มีการติดต่อให้คนขับรถเก๋ง
และคนขับรถพยาบาลพูดคุยเจรจากัน
แล้วสรุปสุดท้ายตกลงกันได้ด้วยดีค่ะ